มาดูคนอวยแฟนกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะ
ใหม่ดาวิกาเจ้าเก่าเจ้าเดิมคนดีคนเดิมของลุงเต๋อเขานั่นแหละคุณผู้ชมนี่
กับผลงานใหม่บอกเลยว่าเขาชมแฟนเฉยเลย
คือผลงานเนี่ยเป็นหนังหลอนนะแต่ว่าคิดว่าหนังรัก

เขาเขียนบทร่างทรงเมื่อวานมีงานเปิดตัวหนัง

วิทภาพหวานใจพี่เต๋อฉันทวิทย์
แต่ว่าเป็นหนึ่งในสองคนที่เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเอง

คนเขียนบทเรื่องนี้หล่อจังค่ะ

แหมน้องใหม่เห็นแบบนี้ก็ปากหวานอยู่เหมือนกันนะคะ
บางคนก็มาแซวว่าคนเขียนบทหล่อขนาดนี้
หนังเรื่องนี้น้องใหม่คงต้องเหมาโรงฉายแล้วละมั้ง
แล้วก็พากันทวิตภาพพี่เต๋ออีกหลายต่อหลายภาพเลยนะคะ
แล้วก็ช่วยยืนยันข้อความของน้องใหม่ด้วยว่า
ช่วงนี้พี่เต๋อเขาหล่อจริงคุณดูสิคะ
ถ้าไหว้ทุจ้ายังน่ารักเลยนะคะ
แล้วก็พูดถึงหนังเรื่องร่างทรงของพี่เต๋อกันหน่อยดีกว่า

เบื้องหน้าเบื้องหลังก็ทำได้ดีทุกอย่างแหละ
บอกเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามในต่างแดนคุณผู้ชม
เอาจริงเราได้ยินเรื่องร่างทรงเนี่ยพักใหญ่แล้วนะ
จริงเรื่องนี้จะฉายตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วเหมือนกัน
แต่จะฉายบ้านเราก่อนแต่ว่าไม่ได้ฉายคุณผู้ชม
เรื่องนี้ก็เลยกระแสร้อนแรงอย่างต่อเนื่องถูกที่เกาหลี

โกยรายได้ไปถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ล้านบาท
สุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอดสุด
ยังไงหมดคุณผู้ชมจนต้องระดมทีมงานตรวจสอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเจอปุ๊บใครก๊อปมาจัดเลยใครก๊อปจัดเลยนะฮะนี่แหละค่ะบางรายส่งคนไปเจรจาไม่เป็นผลใช่ไหมอะคุยกันไม่รู้เรื่องนะกฎหมายจัดการไม่ได้ใช่ไหมอีกสิบกว่ารายเดี๋ยวโดนแน่นอนนะคะคุณผู้ชมตามจี้ เลยค่ะ ก็มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วห้ารายนะใครที่คิดจะทำค่ะ เอออยู่เนี่ยหยุดเลยนะเขา ตามจริงนะฮะซึ่งผู้กำกับและผู้บริหารของ จี ดีเอช เขาบอกเลยว่า ขอ อืมโต้งค่ะ

จริง ๆ นะคะ เพราะว่าคนเกาหลีอะที่เขาไปทำหนังดังถึงฮอลลีวูดอะเขายังอึ้งเราเลยอะว่ามันเรื่องราวเขาเรียกอะไรประเพณี ความเฮี้ยน ผี ไทยอะสุดยอดในโลก ความ เชื่อ
อย่าอย่าอวยเยอะไปดูเลยค่ะหนังไทยเชียร์กันนะคะ
ไม่ใช่เข้าโรงแล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ

คุณผู้ชมพูดถึงพี่เต๋อฉันทวิทย์
บอกเลยว่าคนนี้หล่อมีความสามารถดูดีและเก่งทุกด้านเลยนะคะ
แล้ววันนี้แหละเรามีโอกาสพิเศษจะเปิดใจเขา
ไทยรัฐท้อคุณผู้ชมค่ะหกโมงเย็นวันนี้เป็นการเปิดใจพิเศษครั้งแรกเลยนะ
เต๋อฉันทวิทย์นั่นเองเปิดทุกมุมล้วงลึกทุกประเด็น
โดยเฉพาะเรื่องราวความรักกับนางเอกคนสวยน้องใหม่ดาวิกา
พร้อมหรือยังสำหรับการใช้ชีวิตคู่
และชีวิตการทำงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะของพระเอกร้อยล้านคนนี้
กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
คุณผู้ชมพี่เต๋อเนี่ยจากเด็กที่ไม่มีเพื่อนเลย
กลายมาเป็นนักเขียนบทแล้วก็นักแสดงจอมขโมยซีนได้อย่างไร
เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างบางช่วงบางตอนของการเปิดใจเต๋อฉันทวิทย์กันหน่อยค่ะ
เวลานึกถึงดาวิกาเวลาคุณหลับตาฮะนึกถึงภาพอะไรอะอยู่ในหัว
มันมืดมากเลยผมนึกไม่ออก

เขาใช้วิธีการเอาทีมงาน ไปลากรถไฟให้ผ่านหน้าผม
แล้วผมไม่สามารถตัดความรู้สึกว่าแบบ
เชี่ยเราเล่นไม่ได้อะ ยิ่งพะวง ยิ่งกดดัน ยิ่งแบบหลังๆก็แบบพอไม่ได้ก็สะบดแม่งอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห บอกเลยนี่แค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะจ๊ะ
ยังสนุกขนาดนี้ต้องติดตามกันให้ได้ค่ะ รอเลยนะคะ รอเลย ไทยรัฐทอล์ก สิบแปด นาฬิกาวันนี้นะคะ ทุกช่องทางโซเชียลของมีเดียของไทยรัฐ
ของเราคุณผู้ชมค่ะรสจริงต้องดูนะจ๊ะไทยรัฐทอล์ก